สำหรับกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ
เดินทางไปลงเล่นให้กับต้นสังกัดที่

จบปตีแล้วมาเรียนปโทต่อได้โคต้า

มีโคต้าของสองดาวรุ่งทีมชาติไทยนะครับ

นามทีมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ติดตามรายงานได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
เราคือตัวแทนของ คนธรรมศาสตร์นะครับ

ครั้งแรก ในกีฬามหาลัยที่ฟุตซอลได้เข้า
คือความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน
ดังนั้นอุดมการณ์นะครับเพื่อมหาลัย

อาจารย์นครชูสอนสายกับบทบาทผู้ที่จะมากอบกู้ความสำเร็จ
ให้กับทีมโต๊ะเล็กลูกแม่โดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ในการก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งฟุตซอลระดับปัญญาชน
หลังจากเคยประสบความสำเร็จมากมาย
กับการคุมทีมราชวินิตบางเขน มหาอำนาจโต๊ะเล็กขาสั้น
ทำให้อาจารย์นครได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากทางมหาลัยให้คุมทีมในครั้งนี้
เอาเด็กที่จบม หก ครับ ชุดมูเม็ดซึ่งจบพอดีในขณะนั้น
เข้ามาที่ธรรมศาสตร์ทั้งหมดเจ็ดคน
แล้วก็ได้ สีเท้าดีจากสมุทรปราการคือเจ้าเตอร์
เจ้าท็อปเจ้าเบลซึ่งตอนนั้นเล่นเยาวชนแห่งชาติอยู่
ของทีมจากจังหวัดสมุทรปราการเข้ามาเสริมทัพนะครับ
รวมทั้งหมด สิบ คน เด็กพวกนี้จะอยู่อยู่ฟรีเรียนฟรี
เวลาไปแข่งคือไม่ว่าจะไปในนามของทีมชาติ
หรือในนามของ สโมสรขอให้มีใบเบิกทางมาอย่างเดียว

ขณะที่คู่หูดาวรุ่งทีมชาติไทยอย่างเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซา
ดาวสันโวฟุตซอลอาเซียนครั้งล่าสุดและเตอร์ปาดัสกิติพานุวงศ์
ความรู้สึกที่มีโอกาสได้รับใช้สถาบันตรงกันว่า
หมายของรายการนี้คือเหรียญทอง
เพื่อตอบแทนมหาลัยที่ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี
ต้องขอขอบคุณอาจารย์นครชูสอนสาย

ที่ ที่มอบโอกาสให้เราได้ โควต้าเข้ามาเรียนฟรีครับ
ก็อยากจะเรียนให้จบเพื่อตอบแทน บุญคุณเขา
แล้วก็ตอบแทนตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เข้ามารอบรอบสุดท้าย
ของกีฬามหาลัยก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุด
มีเหรียญกลับไปให้มหาลัยครับตอบแทนมหาลัยครับ
ตัวเองด้วยที่ได้มาอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
เพราะมหาวิทยาลัยเป็น เป็นมหาลัยใหญ่ใหญ่ครับ
ก็มีเรื่องค่าเทอมครับค่าค่าเทอมก็เขา ให้ให้ทุนครับ
ให้ทุนเรื่องค่าเทอมแล้วก็มีมีเบี้ยเลี้ยงซ้อมเบี้ยเลี้ยงแข่งครับ
ก็ขอให้ติดตามพวกผม กีฬาในกีฬามหาลัยครั้งนี้ด้วยครับ
ธรรมศาสตร์ก็อยากให้ส่งกำลังใจมาเชียร์พวกผมครับ
ภารกิจครั้งสำคัญของบรรดาแข้งฟุตซอลดาวรุ่งธรรมศาสตร์
จะไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่คงต้องติดตามกันต่อไป
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน